สำหรับสาวพิมพิมประพาคุณผู้ชมค่ะพูดชื่อนี้ทุกคนร้องอ๋อเลย
เพราะอะไรตั้งแต่ผ่านตัวเองมาเป็นนักแสดงฟรีแลนซ์นี่โอ้โห
งานแน่นมากค่ะคุณผู้ชม ใช่เชื่อว่าคุณผู้ชมก็คิดเหมือนกับพวกเรานี่แหละ สวยจังลูก
เพราะเปิดทีวีไปช่องไหนเจอเธอตลอดเรียกว่าละครเรื่องเก่าจบปุ๊บอะ
เรื่องใหม่มาปั๊บพอดีล่าสุดกับเรื่องไฟลวง
ละครเรื่องใหม่กับการประชันบทบาทกับนักแสดงมากฝีมือหลายคน
เจอตัวน้องพิมเนี่ยก็ต้องไปถามความรู้สึกกันหน่อยหลายคนเนี่ยนะ
ยกให้น้องเนี่ยเป็นนางเอกฟรีแลนซ์ที่งานรุมงานชุกสุดๆค่ะซึ่งน้องก็บอกนะคะว่าต้องขอบคุณมากๆเลย
ที่ยกให้เธอเนี่ยเป็นนางเอกสุดปังซึ่งจะมีวันนี้ไม่ได้เลยนะ
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่เล็งเห็นศักยภาพในตัวของพิม
ทุกทุกงานที่ได้รับพิมบอกว่าพิมทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจมากค่ะ ส่วนในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นข่าวดีของ เอฟ ซี คนรักพิม
เพราะว่าสาวพิมบอกว่าเตรียมจะจัดงานแฟนมิตติ้งร่วมกับแฟนคลับ พี เอฟ ซี หลังจากที่ไม่ได้จัดงานมาสองปีเพราะว่าสถานการณ์โควิดนะเนาะ
งานนี้จัดเต็มค่ะรวบรวมโมเมนต์น่ารักให้แฟนที่มางานได้มีความสุขมีความทรงจำที่ดีร่วมกันไปฟังเสียงน้องพิมกันหน่อยค่ะ
เป็นนางเอกฟรีแลนซ์ที่แบบปังมากอันนี้รู้
ขอบคุณมากเลยค่ะก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนเลยค่ะคือต้องขอบคุณพี่พี่ชอต พี เอส Change อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ให้โอกาสแบบละครพิมพ์ต่อเนื่องมากเลยคือคือถ้าเกิดแบบว่าหลายคนได้ดูผลงานพิมพ์ต่อเนื่องก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่เนี่ยแหละค่ะ
ที่ให้โอกาสเรื่อยเลยแล้วก็ทำงานเต็มที่เรื่อยค่ะ
พิมพิมไม่ได้มองตัวเองปังนะแต่พิมมองว่าเอ้ยพิมแบบโชคดีนะที่มีผู้ใหญ่เมตตาให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราก็อย่างที่บอกคือพอเราได้โอกาสมาแล้วเราก็อยากที่จะทำงานออกมาให้มันเต็มที่ดีที่สุด
ให้มันสมกับที่เขาแบบไว้ใจเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็จัดให้
คือส่วนใหญ่แล้วว่าเราจะเหมือนครอบครัวมารียูเนียนกันนะคะ
เพราะด้วยแบบแฟนคลับของพิมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะกระจายไปทุกจังหวัดเลย
เป็นแบบคนที่เราคิดถึงคนที่เรารักทุกคน
รวมตัวกันแล้วมาเจอกันได้มาพูดคุยกันได้มาใช้เวลาด้วยกัน

มากยิ่งเข้าไปดูในโซเชียลโดยเฉพาะติ๊กต๊อกอะ

แต่บอกเลยว่าเกลียดไม่ลงเพราะว่าน้องน่ารัก

นะคะก็รอติดตามผลงานต่อไปในทุกเรื่องนะคะ